เตือนภัยกันต่อนิดหนึ่งคุณผู้ชมที่จังหวัดฉะเชิงเทรา

จะวิ่งข้ามถนนแต่ดันทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ซ้ำไปถึงสามครั้งนะคะมีคนได้รับบาดเจ็บด้วย
เป็นยังไงติดตามในช่วงตลอดพาแปด

เห็นใจนะคุณเนาะคือ

อยู่ดีข้ามข้ามเลนแรกมาก่อน

พอมันวิ่งเสร็จข้ามไปอีกเลนนึงด้วยความมันตกใจมันวิ่งต่อมัน
ก็เลยไปตัดหน้ารถจักรยานยนต์คันที่ขี่มาตรงนี้อีกฝั่งนึงอะ
เขาก็ล้มกลิ้งไปเลยส่วนรถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามมาก็เกือบแล้วเห็นไหมคุณเห็นไหม
เขาบิดหลบเลี้ยวไปเกือบแล้วดีที่หักเข้าข้างทางไปนะฮะ
ก็ต้องบอกว่าหักเข้าข้างทางแต่ว่าเขาไปเสียหลักชนรถเก่ง
มุมนี้อาจจะไม่เห็นเพราะเขาไปชนรถเก่งที่จอดอยู่หน้ารถพลิกอัพอะนั่นแหละ
นะคะก็ได้รับความเสียหายกันหมดแหละ
มันก็เจ็บมันก็วิ่งตะเลิศหนีไปเลย
เหตุนี้เกิดบริเวณหน้าคลินิกนะคะแห่งหนึ่งที่ถนนจรัญญานนท์หมู่สิบสี่ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
เมืองต้นเจ้าของรถเก่งเขาไม่ได้ติดใจเอาความอะไรเนาะเพราะว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยที่เกิดขึ้น
แต่ว่ามีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายเห็นไหมคะก็คือคาดว่าน่าจะเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์เนาะ
ก็กู้ภัยช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เห็นใจ อะ โอ้โหอะก็ เห็นใจจริงๆ ค่ะ
อีกเหตุหนึ่งนะคะคุณกระบะไม่เปิดไฟประสานงากับมอเตอร์ไซค์กลางแยกงานนี้มีคนเจ็บด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปเลยเหรอ งงไปหมดคุณผู้ชม โอ้โห
บริเวณนี้คือสามแยกถนนมีชัยตัดกับถนนกองพลสิบนะคะ
ด้านหน้าวิทยาลัยนาตสินร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดคุณผู้ชมเห็นชัดเลยนะจากวงจรปิดเนี่ยค่ะ
กระบะไม่ได้เปิดไฟหน้าแล้วมีมอเตอร์ไซค์อะค่ะขับมาเหมือนกับพุ่งชนไปเต็มเต็มกลางคันเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงตีสามยี่สิบห้ากลางดึกอะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
มองเห็นไหมหรือว่าเมาหรือเปล่าอันนี้เราไม่มีข้อมูลนะคุณผู้ชม
แต่เขาบอกอย่างนี้ว่าก็ทำให้ผู้ขี่มอเตอร์ไซค์บาดเจ็บเช่นเดียวกัน
หลังเกิดเหตุการณ์นี้นะคะตำรวจสภเมืองร้อยเอ็ดจะเชิญตัวทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วเดี๋ยวต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อันนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยสำหรับเรื่องของการเดินทางนะคะ
ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนเวลาไหนก็ต้องรอบคอบแล้วก็ถี่ถ้วนด้วยค่ะ